ช่วงนี้แหมก็ยังคึกคักอยู่อันนี้อะไรเนี่ย
วาดภาพ จะได้เข้ากับข่าว คิดท่าเต้นมา วาดภาพ โอ้โหดู จินตนาการ
จินตนาการคุณมันดูล้ำลึกนะ ใช่ดิฉันเป็นคนที่มีจินตนาการ
คุณผู้ชมค่ะ มีพลังมากเขาบอกว่าเรื่องราวของศิลปะเนี่ย พลังมากด้วย
เป็นเครื่องจรรโลงจิตใจ ใจให้บรรยากาศเนี่ยมันดูแบบ อันนี้เรื่องจริง
ไม่ตึงเครียดจนเกินไปใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูศิลปะ
ข้างกำแพงของทันทะสถานหญิงที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
บอกเลยว่าทำให้บรรยากาศเหล่านั้นแถวนั้นดูซอฟต์ขึ้นเยอะ
เออเดี๋ยวมันไปดูนี่นี่สวยไหม คือศิลปะเนี่ย
ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลา มันก็สวยงามได้ ครับ
อันนี้เรื่องจริง ถูกต้องคือภาพสีสันที่เห็นนี้แหละ
เป็นฝีมือของกลุ่มศิลปินที่พ่นสีข้างกำแพง ได้มาวาดลวดลาย
พ่นสีต่างไว้ที่ตัวกำแพงแห่งนี้โดยรอบทั้งสี่ด้านเลย
ของทันทะสถานหญิงเชียงใหม่ค่ะ ไม่ได้เป็นพวกมือบงมือบอล
เขาเรียกกราฟิตี้ ใช่แล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ย อ่ากราฟิตี้ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นมาเพ้นตามกำแพงทั่วไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
เขาอนุญาตแล้ว ถูกต้องค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเรือนจำเชียงใหม่
แดนต้องห้ามที่หลายคนเห็นแล้วบอกเลยว่ากลัวแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้แถวนั้น
เพราะว่าโดยรอบเนี่ยจะมีกำแพงสูงแล้วก็ดูน่ากลัว
พูดกันตรงนะคะ ทันทสถานแห่งนี้ตั้งอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ ใช่ครับ
ด้านหลังอนุสวรีสามกษัตริย์และอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
หลายคนที่อยู่เชียงใหม่อาจจะคุ้นเคยกัน ครับ
จากสีสันสดใสเนี่ยคุณขาทำให้ดึงดูดบรรดาผู้ที่พบเห็นมากเลย
และก็มีการเริ่มมาถ่ายภาพโพสต์ลงทางโซเชียลกันอย่างแพร่หลายเลย
โดยเฉพาะภาพกำแพงของทันทะสถานแห่งนี้ที่เราให้เห็นกันนี่แหละ
ที่มันเริ่มที่จะมีการผูกพังเพราะว่าไม่มีการดูแลไม่มีการปรับปรุง
และคาดว่าจะมีการทำลายกำแพงนี้ลง
ก็เลยทำให้หลายคนต้องการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ก่อนที่จะถูกทุบทิ้งไป
สวยงามเหมือนกันจริงแล้วศิลปะคุณค่ะมันเป็นเรื่องที่ ปิดกั้น
ไม่ได้ปิดกั้นมันเป็นเรื่องของอารมณ์ของจินตนาการของแต่ละบุคคล
เห็นแบบนี้แล้วก็ทำให้บรรยากาศตรงนั้นเนี่ยดูน่าถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเหมือนกันนะ

ชอบดิฉันชอบงานศิลปะเพราะว่ามันเป็นศิลปะ แล้วก็ชอบถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
สำคัญมากจริง คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวอีกศิลปะหนึ่ง
ไปรู้จักกับเด็กน้อยคนนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ
แล้วก็สามารถวาดภาพพุทธประวัติออกมาได้อย่างสวยงามนะ
จริงเหรอ แล้วเป็นเด็กเพียงแค่อายุไม่เท่าไหร่เองด้วยไปติดตามกันหน่อยนะครับ

คนไหนในภาพนี้คนไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย
น่าจะเป็นน้องคนนี้ใช่ไหมคะกำลังเหลาดินสอ
ก็คือเด็กชายนัฐกรศรีพลานนะครับหรือว่าน้องไอซ์อายุ หก ปี
ผู้วาดภาพพุทธประวัติที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล
อย่างที่คุณครูเนี่ยกำลังโชว์ให้ดูนะครับ
โอ้โหตอน นี้ ยังไง คุณ ค่ะน้องไอซ์อายุหกขวบ
นี่เห็นไหม วาดได้ขนาดนี้เลยเหรอ

ดิฉันวาดงูยังไม่สวยเลยตอนเด็กอะ
ถึงได้บอกไงว่าน้องเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ
นี่นี่คือ สวยมาก

แล้วก็ไปดูภาพตามห้องสมุดต่างอะไรประมาณนี้
น้องเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนเดือ
ตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
มีครูจินตนาแจ่มวุฒิปรีชา
เป็นครูประจำชั้นปหนึ่งเป็นผู้สอนครับ
ครูจินตนาเนี่ยนะให้นักเรียนวาดภาพ

น้องไอซ์เนี่ยก็เลือกวาดภาพพุทธประวัติตอนประสูติ
เริ่มด้วยการจับดินสอแบบกำทั้งห้านิ้ว

อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพรสวรรค์นะ

เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว
น้องเขาบอกว่าวาดตามจินตนาการของตัวเองนี่แหละ

ภาพที่ออกมาก็เป็นภาพของพระนางสิริมหามายา
ยืนใต้ต้นไม้เพื่อประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ ในความคิดของน้องเขาเมื่อกี้ถ้ามีคนเห็น
ถ้าเห็นกันในภาพนะครับไปลองฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าครับ
ไม่ได้วาดสวยอย่างเดียวยัง รู้ด้วยแต่ละภาพคือภาพอะไร มีความรู้ด้วยนะคะ
เป็นเรื่องราวพุทธประวัตินะอธิบายได้หมดเลย
ล่าสุด น้องไอซ์เนี่ยนะได้รับข่าวดี
โอ้โหครูจินตนาบอกว่าอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติได้ดูภาพที่น้องไอซ์วาดแล้วล่าสุดนะครับ
อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า
ได้ดูภาพที่น้องไอซ์วาดเนี่ยก็มีส่วนคล้ายกับภาพวาดของอาจารย์เฉลิมชัยนะ
ถึงกับอึ้งในฝีมือแล้วก็การจับดินสอด้วย
นี่น้องไอซ์เขาจับดินสอวาดภาพแบบนี้คุณ
กำมืออย่างนี้อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยนะพอได้เห็นแล้วเนี่ยก็ถึงกับอึ้ง
แล้วก็บอกว่าจะรับน้องไอซ์เป็นสิทธิ์นี่เอง
โอ้ตายแล้วช่างโชคดีจริง
คุณค่ะปกติเด็กอายุหกขวบ จับดินสอเขียนชื่อหรืออะไรต่าง
ยังกล้ามเนื้อมือยังไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ
วาดภาพได้ขนาดนี้แล้วจับดินสอแบบกำมือแบบนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ
โอ้โหพอได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
คนที่เป็นแม่เขาก็ภูมิใจอะสิ
ก็คือนางเพียงเพ็ญพรมประราบนะครับ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีก็บอกว่าโอ้โหดีใจสุด
แล้วก็ฝากบอกอาจารย์เฉลิมชัยว่าภาพที่ว่าเนี่ยมันสวยไหมคะ

อันนี้แหละค่ะคุณแม่เขายังบอกอีกด้วยว่า
ส่งเสริมให้ลูกเรียนตามความถนัด
แล้วก็ความสามารถตามกำลังของพ่อแม่ที่จะทำได้
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรียนจบปหกแล้วอยากจะให้บวชเรียน
เขาบอกแบบนี้บวชเรียนไปเลย
ก็ดีเหมือนกันนะคุณนะเด็กอายุหกขวบ
มีความรู้เรื่องราวของพุทธประวัติเยอะขนาดนี้
ไม่แน่อาจจะเป็นเด็กกลับชาติมาเกิดอย่างนี้ไหม เป็นเรื่องราวที่ โอ้โหเป็น
แบบเป็นความเชื่อ เป็นนักวาดภาพรุ่นจิ๋วชาติมาเกิดว่า

เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปดูความน่ารักของเหล่าพี่ทหารกันค่ะ
เขามีการวาดภาพด่านของการ์ตูนต่างที่เป็นขวัญใจของน้อง

จะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
รอบเขตเมืองยาลาหรือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อาจจะพบเจอด่านตำรวจหรือทหารที่มีหน้าตาเคร่งเครียด
แต่เมื่อเราขับรถไปแถวรอบนอก
แถวเขตวังพญาอำเภอรามัน
ก็จะจะเอกับด่านการ์ตูนที่มีทั้งพี่โปเกมอนและสไปเดอร์แมน
ของพี่กรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด
ที่รวบรวมทัพการ์ตูนขวัญใจเด็กและผู้ใหญ่หลายคน

มาสร้างรอยยิ้มสร้างความสดใสน่ารัก
เห็นแล้วก็ลดความตึงเครียดในพื้นที่ไปได้ดีทีเดียว
ส่วนฝีไม้ลายมือก็ไม่ใช่ของใครที่ไหน
ก็เป็นของพี่ทหารพรานของกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด นี่แหละค่ะ

พอลองถามถ่ายก็ได้ความว่า
ก็ดูภาพจากในหนังสือการ์ตูน
แล้วก็วาดวาดเขียนเขียนตามสไตล์
ทาสีกันเองในหน่วยแหมไม่ธรรมดาเลยนะคะ
คือพื้นที่ในสามจังหวัดตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย

เพราะว่าในสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
มันเกิดผลกระทบกับความเป็นอยู่เขา
ค่อนข้างพอสมควรนะครับ
การที่ลูกจะไปโรงเรียนก็ดี
ครูที่จะต้องมาสอนนักเรียนก็ดี
มันเป็นเรื่องของการพะวงไปกันซะหมด
เป็นเรื่องของการที่ว่ากลัวเกิดการก่อเหตุ

เพื่อทำให้เขารักและเข้าใจถึงความรู้สึกที่เราเข้ามาทำงานเนี่ย

และนี่ค่ะจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดวาดและบันเลงไอเดีย
สร้างสีสันสนุกและเปลี่ยนพื้นที่ความตึงเครียด
ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข
ด่านการ์ตูนจึงเป็นด่านน่ารัก
เรียกรอยยิ้มให้ทั้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
และชาวบ้านก็ลดความตึงเครียดลดความหวาดระแวงระหว่างกัน
นี่คือจุดเริ่มต้นของกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด
เพื่อนำไปสู่การสร้างพื้นที่ให้พร้อม
ต้นเล็กๆที่สร้างได้โดยรอยยิ้มจากคนชายแดนยังไงล่ะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เห็นไหมว่าเรื่องของศิลปะเนี่ยมันช่วยให้บรรยากาศมันดูผ่อนคลาย
มันดูสบาย จากในภาพเนี่ยคุณผู้ชมเห็นได้เลยนะ
คนที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นขับ
ขี่จักรยานยนต์ผ่านไปเนี่ยจะมีรอยยิ้มขึ้นมาทันที
ใช่แองกี้เบิร์ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โดเรมอนมา กันเต็ม เลยถูกต้องอะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้ลดความตึงเครียด
ลดความตึงเครียดกันบ้างดีกว่าเพราะว่าช่วงหน้า
เชื่อว่าหลายคนรอคอยแล้วกับเรื่องราวของกินอร่อย
รวมไปถึงยังมีเรื่องราวของอาหารชามยักษ์มาฝากเช่นเคยสักครู่เดียวค่ะ